เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายทอดสดการแสดงพลุรักโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทย
แต่ตอนนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆตอนนี้กับคุณรัชตะวันโภชนกูลกันก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณคุณอรัชพรและคุณภาคภูมิด้วยนะคะ
ตอนนี้ใบตองก็เตรียมความพร้อมแล้วค่ะที่จะส่งความสุขส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ ไปพร้อมๆกับคุณผู้ชม
และตอนนี้ใบตองก็อยู่ที่บริเวณ River Park ไอคอนสยามค่ะ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะในค่ำคืนนี้เราจะมีการจัดการแสดงพลุรักโลกสุดยิ่งใหญ่อลังการ
ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่เราจะจัดแสดงในค่ำคืนนี้นะคะ
เป็นผู้ที่ทำมาจากข้าวเหนียวไทยโดยใช้นวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นมาผสมผสาน
ทำให้ผู้ที่จัดแสดงในค่ำคืนนี้นั้นจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมปลอดภัยและไม่เป็นอันตรายอีกด้วย
ซึ่งจะมีการจัดต่อเนื่องเป็นจำนวน สองหมื่นห้าพัน ดอกด้วยกันค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าการจัดแสดงพลุในครั้งนี้ก็เป็นการส่งมอบพลังใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสู่ชาวโลกค่ะ
และเป็นการตอกย้ำนะคะว่าเราจะก้าวข้ามผ่านปีที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกัน และก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ
และอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาอีกระลอกหนึ่งแล้ว
ก็เลยทำให้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรวมไปถึงไอคอนสยามเอง
ได้มีการปรับเปลี่ยนการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการของทางสาธารณสุขนั่นเองค่ะ
และก็เพื่อเป็นการส่งมอบกำลังใจและตอกย้ำว่าคนไทยของเรานั้น
ยังคงมีกำลังใจที่ดีพร้อมจะก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ อย่างเข้มแข็งอีกครั้ง
จึงยังคงมีการจัดการแสดงผู้สุดยิ่งใหญ่อลังการเอาไว้เช่นเคยนะคะ
และสำหรับการแสดงพลุในครั้งนี้รับรองว่าจะยิ่งใหญ่อลังการตระการตาแน่นอน
แต่เรายังคงมีการปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุข
และสำนักงานศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน
กระทรวงมหาดไทยอย่างเคร่งครัดค่ะ
ส่วนไฮไลท์สำคัญที่บอกเลยนะคะว่าห้ามพลาดในค่ำคืนนี้ก็คือ
การจัดแสดงพลุรักโลกที่ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาที่สุดในประเทศไทย
กับพลุที่ทำจากข้าวเหนียวนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ในชื่อชุดที่ว่ามหัศจรรย์ความสุขเหนือสายน้ำค่ะ
ซึ่งจะมีการสื่อความหมายถึงความหวังความศรัทธาความรุ่งเรืองและความสุขจำนวนกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอกด้วยกัน
โค้งน้ำเจ้าพระยาระยะทางกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรค่ะ
โดยจะมีการแบ่งออกเป็นเจ็ดองค์ด้วยกันนะคะ
สามัคคีรวมพลังสร้างสรรค์โลก
ซึ่งจะมีการจุดต่อเนื่องเป็นเวลา ห้า นาทีด้วยกันนะคะ
รับรองเลยว่าจะตื่นตาตื่นใจและตราตรึงใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ตื่นเต้นแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วบอกเลยนะคะว่าคุณผู้ชมห้ามพลาด
ติดตามการถ่ายทอดกันได้นะคะ
ติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ซึ่งเราจะเริ่มต้นการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปนะคะ
แล้วเรามาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปพร้อมกัน

ส่วนคุณอรัชพรและคุณภาคภูมิที่อยู่ที่สตูดิโอก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ
เดี๋ยวใบตองจะเก็บภาพบรรยากาศและความทรงจำดีวันนี้ไปฝากอย่างแน่นอนค่ะ